น้องเด็กไม่กล้าไปโรงเรียนนะครับ
แล้วก็แอบพ่อด้วยไม่บอกพ่อ

แม้แต่ถ่ายรูปก็ไม่ให้กล้า

ฉะนั้นวันนี้เราใช้เวลาในการกล่อมเขาไม่ต่ำกว่าสามวัน

ส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางราชการเนี่ย
จะดูแลเรื่องของการศึกษาอย่างนี้จะช่วยน้องได้ยังไง

ยังมีเพิ่มขึ้นอีกต้องไม่ต่ำกว่า สิบเก้า คน
น้องจะเป็นคนที่สิบเก้าเลยที่ออกจากโรงเรียน
โรงเรียนเขาไม่รู้อะไรเลยว่านักเรียนหายไปจากโรงเรียน
ไม่ได้สืบสวนสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถาบัน
เพราะเป็นสถาบันการศึกษาระดับของกระทรวงศึกษาธิการ
เข้าไปแล้วเขาเหมือนทำเทสร่างกายทำอะไรอะ
เหมือนฝึกทำลายร่างกาย
แต่เหมือนเขาให้รับระบบอะไรของเขาสักอย่าง
ซึ่งน้องเขาไม่ยอมบอกว่าเขาให้ทำอะไร

ถ้าวันไหนทำไม่ได้ก็คือโดนทำร้ายร่างกาย

ถ้าไม่ได้จริงก็ตามที่ลงไปคือเจ็บ

คดีนี้เป็นคดีที่จริงแล้ว เรื่องราวไม่ได้ใหม่
กว่าที่เราเคยเห็นในข่าวหลายลักษณะนะคะ
ก็จะเป็นลักษณะที่ก็จะมีรุ่นพี่
ก็จะมีกิจกรรมมีความเชื่อบางอย่างนะคะ
ทีนี้พอทำไม่ได้ก็มีการลงโทษ
ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในการทำร้ายร่างกายกันในหลายข่าว
ก็คือว่าเป็นการลงโทษเป็นการทดสอบลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่ว่าอย่างที่เราเคยจัดรายการไปอยู่
จริงก็ครอบคลุมไม่หมดเพราะว่ามีเยอะนะคะ
แต่ก็หลายครั้งเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดิม
ก็จะเป็นคนกลุ่มนึงนะคะแล้วก็
นี่แหละค่ะพยายามจะปลูกฝังอะไรบางอย่าง
แล้วพอทำไม่ได้ก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นนะคะ

ดิฉันไม่แน่ใจว่าควรใช้คำว่าปิด
ทางสถาบันการศึกษาไม่มีส่วนรับรู้เลยได้หรือเปล่านะคะ

บางทีเราก็เห็นว่าใช่อยู่นอกสถานที่

แต่นั่นสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบทั้งหมดได้หรือไม่

แต่ทีนี้ข่าวนี้เนี่ยพอมาไล่เรียงกันดูอะ
ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะคะแม้กระทั่งข้อมูลจากตำรวจเอง
ก็คือมีทั้งภายในสถาบันแล้วก็ภายนอก
ทีนี้ตรงที่อยู่ภายในรั้วของสถาบันการศึกษา
อยู่รับตาขนาดที่ว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยหรือนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้จะเห็นได้ว่าคนที่
วันนี้สี่คนที่เข้าไปมอบตัวเนี่ยเป็นรุ่นพี่อยู่ชั้นปีที่สาม
แต่เข้าไปแค่สี่คนนะคะเป็นรุ่นพี่ชั้นปีที่สาม
แล้วพอมาไล่เรียงดูทำไมไม่มีรุ่นทำไมไม่มีรุ่นปีสองอยู่ด้วยเลย

แล้วปีนี้ปีหนึ่งก็แทบไม่เหลือแล้วค่ะ

เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ทราบข้อมูลด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนบ่ายก็มีข้อมูลออกมาเยอะ
ข้อมูลจากตำรวจนะคะแล้วก็ข้อมูลจาก จากการพบกันเนี่ยค่ะ

ก่อนเข้ารายการเราของผู้บริหารสถาบันการศึกษา
แล้วก็ทางครอบครัวรวมถึงผู้ที่เป็นสื่อกลาง

วันนี้สามท่านนั่งในรายการกับเรานะคะ
ท่านแรกประธานอำนวยการศูนย์พญาอินทรีนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ที่รับเรื่องแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็คุณพ่อรวมถึงน้องที่ที่ฉันเรียกตามชื่อ

คือคำว่าเรียบร้อยแล้วคือมันเป็นแผลเป็นแล้วเรียบร้อยใช่ไหม

ยังมีหนองผู้พองมีเจ็บมีแสบอะไรอยู่ไหมคะ

แผลหรือว่าเจ็บปวดในร่างกายมีอะไรบ้างคะ

แผลที่เกิดขึ้นเกิดเกิดจากอะไรคะ

ไล่เลียงเลยจะได้เห็นภาพว่ามันหนักหนาแค่ไหน
ก็มีน้ำตาเทียนบ้างต่อยบ้างเตะบ้างครับ

ต่อยเตะนี่ถึงกับมีแผลเป็นไหมหรือแค่ฟกช้ำแล้ว

แล้วแต่บางทีครับ

ใช้อาวุธหรือว่าใช้มือไม้เปล่าคะ
มือมือมือเปล่าเท้าเปล่า

ใช่ไหมคะส่วนใหญ่ทำที่ร่างกาย

แต่ว่าตรงลำแขนที่ลงมาจนถึงข้อมือข้อศอกอะคะ

อ่าคือจนถึงณตอนนี้นะคะ
ได้พากันไปตรวจร่างกายไว้ยังคะ

แล้วก็ตำรวจรอผลการตรวจร่างกายอยู่ป่ะคะ

อาจจะใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์

เพราะน้องเขามันจะโดนโดนสะสมมา

ถ้ามันฟกช้ำถ้ามันไม่ได้ลึกมาก
หรือแผลใหญ่มากนี่มันก็เริ่มจางนะ
กว่าจะถึงวันศุกร์ก็คงจางไปเยอะนะคะเอ่อ

เห็นตั้งแต่ตอนตอนเดือนไหนคะ

เป็นที่โดนน้ำตาเทียนมาที่ว่าเต็มหน้าอกอะ

วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเดือนที่แล้วน่าจะเดือนที่แล้ว

จริงน้ำตาเทียนโดนมานานยังคะ

อยู่บ้านไม่ไม่ถอดเสื้ออย่างนี้เหรอ?
หรือยังไงก็มีถอดบ้าง

ครอง ขับมอไซค์ครับ แล้วเวลากลับบ้านอะ ไม่ไม่เวลาเวลากลับบ้านนี่

พูดเลยลูก พูดเลยลูก ไม่ต้องอายอ่าเดี๋ยวยังไงเขาถ้าไม่สบายใจไม่เป็นไร เออ
ไม่เป็นไรให้คุณภูรสิงห์พูดแทนก็ได้ค่ะเขารวบรวมข้อมูล เขาใช้ไฟแช็ก เผาสิ่งที่ผู้ชายหวงแหน อะ
เผาในจุดซ่อนเร้น ไอ้ตอนที่ทำแบบเนี้ย คือโทษนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องคดีนะคะ ใช่
ขออนุญาตนะแต่ว่าตอบเท่าที่สบายใจถ้าไม่ได้ให้คุณพลสิงห์ตอบให้นะคะ
คือจังหวะที่เขาทำเนี่ยเพื่อนนั่งอยู่กันหมดไหมคะ อยู่ครบครับ โทษนะคะในในในสี่ห้าคนที่เหลือเนี่ย
มีมีผู้หญิงอยู่ด้วยไหม ยังมีเพื่อนผู้หญิงที่อยู่รุ่นเดียวกันอยู่ใช่ไหมคะ มีครับ มีครับ
แล้วรุ่นพี่ที่อยู่เนี่ยมีผู้หญิงด้วยไหม แล้วระหว่างที่เขาทำในจุดซ่อนเร้นของ มีครับ
ของเผาในจุดซ่อนเล้นของเราเนี่ย เพื่อนผู้หญิงและพี่ผู้หญิงอยู่เหรอ?
บางทีเขาก็อยู่บางทีเขาก็ไม่อยู่ครับ หลายครั้ง ไม่ได้โดนคนเดียวใช่ไหมคะเดช
โดนทุกคนครับ ในลักษณะการกระทำที่ใช้ไฟกับบริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ยนะคะ
ทำอยู่หลายครั้งไหม หลายครั้งอยู่เหมือนกันครับ
โทษนะ อืมทำไมไม่ คิดจะบอกพ่อหรือแจ้งความเลยคะ

มันไม่ว่าจะโดนตรงไหนแหละนะคะมันไม่ว่าจะโดนตรงไหนมันค่อนข้างรุนแรงหมดนั่นแหละ
ว่าจะหลังหรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะทำไมทำไมตอนแรกถึงไม่ได้คิดว่าต้องแจ้งความแล้ว
เออเดี๋ยวยังไม่ต้องแจ้งความบอกอาจารย์แล้วต้องบอกอาจารย์แล้ว
ทำไมถึงยังไม่ได้คิดว่าจะต้องบอกสักทีอะคะ เขาคิดว่ายังอยากทนไปก่อนครับ
ทนเพื่อที่ให้จบ เอ้ยแต่เราเข้าปีหนึ่งไม่ใช่เหรอ โอ้โหเดี๋ยว ใช่ก็ทนไง
เพื่อให้ผ่าน เขาบอกไหมว่ามันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย
กิจกรรมแบบนี้มันจะนานแค่ไหนรุ่นพี่บอกไหมคะ
เทอมหนึ่งครับ เทอมหนึ่งครับ ฮะ ตลอดเทอมเหรอคะ เทอมหนึ่ง ครับเทอมหนึ่งตลอด เทอมครับ ถูกต้อง
หนึ่งเทอม อ่า จนถึงตุลามั้ง แบบนี้นะ ครับ อ่านอ่านข่าวนะคะ
บอกว่าลักษณะการการกระทำลักษณะแบบนี้ไม่ใช่กับเราคนเดียว
แต่ว่าทั้งหมดที่โดนเนี่ยคือมาจากเป็นการทำโทษ
ก็มีส่วนเหมือนกันครับ เออเขาใช้สาเหตุเขาใช้เขาใช้อะไรเป็นเหตุผลในการทำร้ายอะคะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างเพื่อนมาสายเงี้ยครับก็จะโดนอืม
คนที่มาสายโดนหรือโดนหมด อะ โดนร่วมกันครับเถิด มาสายเรียนอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่ามาสายมีอะไรอีกคะ ก็จะโดนร่วมกัน
ก็มีของที่พี่เขาให้ท่องเกิดท่องไม่ได้ก็โดน ไอ้ที่ท่องนี่คืออะไร
ในข่าวก็บอกเหมือนกัน เป็นเพลงเป็นกรที่พี่เขาตั้งให้มา
ของคณะ แต่งเอง ที่เขาแต่งมา ที่เขาแต่งต่อต่อต่อกันมา อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะถ่ายทอดกันมา บทบัญญัติ ตกลงเพลงหรือบทบัญญัติฮะ
แหละเหมือนบทบัญญัติมันมีทั้งเพลงมีทั้งบทคำ มีคำกรด้วย
เพลงด้วยแล้วแต่แล้วแต่เขาจะให้ชุดไหนมาทำมาท่อง
กิจกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกเขาเรียกรับน้องไหม
เวลาพี่เขาสื่อสารกับเราเขาเรียกรับน้องหรือเขาเรียก
อะไรอะเขาเรียกอะไรคะ รับระบบ รับระบบครับ ครับ
เข้าระบบเข้าระบบ เข้าระบบก็คือเหมือนแบบรุ่นพี่รุ่นน้องต่อกัน
อย่างเงี้ยเหรอคะ อ่า เพื่อนผู้หญิงที่บอกว่ายังยังมีอยู่ในช่วงสี่ห้าคนสุดท้ายตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะ เพื่อนผู้หญิงเนี่ย ครับ
โดนรุนแรงเท่าที่เรารู้เนี่ยเพื่อนผู้หญิงโดนอะไรคะ แล้วส่วนมากน่าจะมีแค่เตะต่อยครับ
แล้วคนที่เตะต่อยเป็นเป็นรุ่นพี่ผู้ชายหรือรุ่นพี่ผู้หญิงทำ รุ่นพี่ผู้หญิงมีหลายคนไหมคะ ผู้หญิงครับ
หลายคนอยู่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะคะทั้งทั้งรุ่นของเดชเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสี่คนใช่ไหม
ครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งคณะแล้วก็สาขาเราอะยี่สิบสี่คน ตามข่าวบอกออกไปสิบแปด ครับ
ครับ แต่ครับแต่ว่ามันจะมีคนที่ยังเรียนอยู่ครับ เราคือคนที่ก้าวออกมาเป็นคนที่สิบเก้า
คือคนที่ไม่เอาตั้งแต่แรกยังมีลงเหลืออยู่ครับ อ๋อ มีคนปฏิเสธตั้งแต่แรกด้วยเหรอคะ? นอกระบบ
ครับหลายคนไหม สักเท่าไหร่ หลายคนเหมือนกันครับ ประมาณก็เกือบครึ่งห้องได้
ครับ โอ้งั้นแสดงว่ายี่สิบสี่เนี่ยคือที่เข้ายอมเข้ากับรุ่นพี่ ที่เข้าระบบเป็นที่เข้าระบบเขาจะถามว่าใครจะเข้าระบบ กับ คนไม่เข้า ไม่เข้าระบบก็คือเขาไม่ มาไม่มา ยุ่ง เขาไม่มายุ่ง อะส่วนอีกยี่สิบกว่าไม่เข้า สมัครใจ คือเป็นความ เป็นความสมัครใจด้วยครับ อ่าแล้วทำไมเราถึงสมัครใจเข้าไปคะ ก็อยากลองดูครับ รุ่นพี่เขาอาจจะชักนำว่าเข้าระบบแล้วจะสบาย อืม

เขาจะชักชวนว่าต้องมีอะไรพิเศษกว่าเขากว่าที่ไม่เข้าระบบ

ตอนก่อนไปเข้าระบบกับรุ่นพี่มาปรึกษาคุณพ่อไหมคะ

ซึ่งผมเองก็บอกระบบคืออะไรผมก็ไม่รู้หรอก

ถ้าเขาบอกที่แรกนะถ้าไม่เข้าระบบมันก็อยู่ลำบาก
ก็ลูกพี่เขานั่งเป็นซุ้มถ้าใครไม่เข้าระบบเนี่ย
จะเดินผ่านซุ้มแล้วจะเหมือนเหมือนกับจะคำเมนต์
แต่ถ้าเข้าระบบก็คือกลุ่มเขานั่งซุ้มกับรุ่นพี่ได้อย่างนี้
เขาเล่าที่แรกก็ผมว่าเออคงไม่มีอะไรมั้ง

ตอนนั้นคุณพ่อนึกออกไหมว่าเข้าระบบมันคือคล้ายรับน้องอะ
นึกออกไหมคะ ยังไม่นึกตอนนั้นนึกไม่ออก
คือคือนึกไม่ออกเลยว่าคืออะไร ใช่
แล้วคุณพ่อรู้ไหมว่าไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเขาเป็นของรุ่นพี่

ตอนนั้นเอกใจไหมคะคุณพ่อว่าเอ๊ะมันแปลก
ก็แปลก แต่พอมาที่ว่ารู้ว่าเข้าระบบแล้วถามเขารับน้อง
โทรไปวันไหนก็รับน้องเอ้ารับน้องกี่วันลูก

แต่มารู้ทีหลังถามแม่เขาคุณน่าจะคุยกับแม่ซะมากกว่ากับผม เทอมหนึ่งต้องทนเทอมหนึ่งพอเขาบอกว่าเจ็บส่วนมากเขาจะบอกกับแม่ก่อน อืม อืมอืมอืม มีอะไรบอกแม่ก่อนเนาะ ใช่ไหมคะอืมทีนี้ค่ะเด็ดพี่กลับมาถามนิดนึงว่าคือเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ใช่ครับผมไม่ค่อยเขาไม่ค่อยคุยเท่าไหร่
คณะนี้สาขานี้ที่เราอยู่เนี่ยนะคะ
มีคนอยู่ประมาณสักห้าสิบ เศษประมาณนี้ไหมคะ

ใช่รุ่นเดียวกับเราสาขาเดียวกับเรานะคะ
ในคณะนี้สาขานี้เพื่อนร่วมห้องอะ
ไม่ถึงครับ
เหลือตอนนี้ก็คงประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ยี่สิบกว่า
กว่าซึ่งส่วนใหญ่ที่เหลือเลขเรา
ยี่สิบเนี่ยคือคนที่ไม่ได้เข้าตั้งแต่แรก
คือรวมทั้งคนเข้าแล้วไม่เข้าอะ รวมทั้งห้อง อ่า อ่า
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เหลือตอนนี้ที่เรียนอยู่เนี่ย
ก็คือคนที่ไม่ได้เข้าระบบกับรุ่นพี่ตั้งแต่แรกพี่เข้าใจถูกไหม

ส่วนคนที่เข้าระบบกับรุ่นพี่พร้อมกับเดชเนี่ยนะคะ
ก็จะเหลือประมาณถ้าถ้าไม่รวมเราตอนนี้ก็ สี่ไหมห้า อ่า ตอนนั้นที่บอกว่าอยากลองดูเนี่ย คนครับ

เราคิดไหมว่าจะมาถึงแบบใช้ไฟ
หรือว่าลนในจุดเปราะบางของเราเนี่ย

เคยได้ยินเรื่องราวของสถาบันการศึกษานี้บ้างไหมคะ
หรือคณะนี้หรือแบบนี้ได้ยินไหม?

ตอนนี้เพื่อนที่เหลืออยู่ในส่วนของคนที่เข้าระบบกับเราเนี่ยนะคะ

ทีนี้มันมีข่าวว่าอีกเกือบยี่สิบคนที่เข้าระบบแล้วออกไปแล้ว

เพื่อนเหล่านั้นเนี่ยก็เจ็บแบบนี้หมดทุกคนเหรอคะ?

แล้วตอนนี้เขาไปอยู่ไหนกันคะได้ติดต่อไหม
มีติดต่อบ้างบางคนก็อยู่บ้านทำงานครับ
รอเรียนปีหน้าครับ อืมอืม
มันหาไม่ได้แล้วสิคะใช่ไหมคะเพราะมันเพิ่งเปิดเทอม

สิบสี่ เปิด เทอมวันที่สิบสี่ อ่า ใช่ไหม อ่า
ทีนี้พี่เข้าใจถูกไหมที่ข้อมูลบอกว่าที่เป็นปีสามตอนนี้วันนี้นะคะ
ที่เข้าไปสี่คนตามหมายเรียกที่เข้าไปมอบตัวแล้วก็ให้การแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นปีสามแล้วพี่ปีสองไม่อยู่ในข่าวเลย

คือเขาไม่มีเลยคือออกยกรุ่นครับ

คือเราคือตอนที่เด็กเข้าไปเป็นน้องปีหนึ่งเนี่ย ก็ไม่มีพี่ปีสองเลยเหรอ?
ไม่มีครับคือเขาออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
แล้วเรารู้เรื่องราวเขาไหมคะออกยกรุ่นนี่คือเขาออกพร้อมกันนัดกันออกแล้วเขาค่อยๆทยอยออกเหมือนเพื่อนเรา

ที่ว่าปีสองแล้วอาจจะย้ายไปคณะอื่น
พี่ปีสองที่ไม่มีเลยเนี่ยเพราะสาเหตุเดียวกันป่ะคะ

ข้อมูลของที่เราไปได้มาเนี่ย
เป็นเจ้าที่ภายในให้ข้อมูล
ค่ะ แล้วก็มีคลิปที่เราเราบันทึกได้ด้วยนะ
บอกว่าเนี่ยปีหน้าจะมีคนมาเรียนหรือเปล่าไม่

เขาเห็นทุกวันเลยเขาสงสารเด็ก
เห็นคือเห็นตอนตอนรับน้องเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเขาก็อยากสงสารเด็ก

เขาเขาอยู่สามสิบหกปีเขาเห็นที่เนี่ยที่ที่คณะนี้สาขานี้เนี่ย

คือแปลว่าก็จริงมันก็ไม่กี่รุ่นเองนะคะ
แต่คนที่ให้ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลใช่ไหม

เขาสังเกตจากที่เขาเห็นจากที่เขาเท่าที่ดูนะคะ
เอาอย่างนี้ขอเดี๋ยวก่อนที่เราจะพักโฆษณา
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นทั้งในรั้วมหาวิทยาลัย
และนอกรั้วมหาวิทยาลัยใช่ไหม

นอกรั้วเนี่ยเป็นบ้านเช่าของรุ่นพี่เหรอคะ?

คือเป็นบ้านที่เขาเช่าพักหรือเขาเช่าเอาไว้เพื่อทำการนี้คะ

เราดูรู้ไหมว่าเอ๊ะจริงแล้วมีพี่บางคนเขาเช่าอยู่ตอนเรียนไหมอะไรอย่างนี้

ซอยจรัญแปดสิบหกใกล้ๆบ้านท่านบรรหารเก่า
ก็ต้องข้ามฟาก ซังฮีออกไปอีกฝั่งหนึ่ง

ในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ที่เดิมจุดเดิมตลอดไหมคะ

อยู่หลังอาคารครับ

มันจะมีอยู่ประมาณสามตึกอยู่ตึกสุดท้ายเลยครับ อยู่ปลายตึกนี่เนี่ย ถ้า
ถ้านับกันเนี่ยห่างสักกี่อาคาร

ตรงตรงที่รับน้องในมหาวิทยาลัยในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเปลี่ยวไหม
ตรงนั้นมันเป็นที่แบบมืดไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยครับ

แล้วกิจกรรมเกิดขึ้นช่วงเย็นค่ำดึกอย่างนี้ใช่ไหมคะ?

ครับ อ่า

ถ้าจะมาก็คือต้องเดินมาเพื่อตรงนั้นใช่ไหมคะ

ตรงไหนของอาคารนั้นที่ใกล้ห้องพักของครูบาอาจารย์บ้างไหมคะ?

คือเดี๋ยวเราจะต้องคุยกับท่านอธิการบดีรักษาการนะคะ

พอสอบแล้วเนี่ยได้รายละเอียดมาอย่างไรบ้าง
แล้วก็ถ้าตามข่าวมีคนร่วมกระทำอยู่หลายคนนะคะ
แต่วันนี้ถ้าตามข่าวเนี่ยก็คือเข้ามาแค่สี่คน

ก็มีผู้ใหญ่มาก็ยังไม่กลับบ้าน
แล้วรู้นี่มันข่าวไปดังหมดทั้งประเทศแล้วรู้ไหมเนี่ย

เนี่ยข่าวไปดังทั้งประเทศแล้วเนี่ย

รับน้องข้างหลังนี่นะข้างหลัง รับกันตลอดบางที

อยู่คนเดียวเนี่ย มาห้ามเนี่ยมันไหล เหรอ
อืม ก็กลัวดิ มันมา

เขาบอกว่าไหว้ครูเสร็จก็ห้ามรับน้อง
มันก็ยังรุ่นพี่ยังมาสามสิบคนเหลือสิบแปดคนแล้วเด็ก

อันนี้เป็นคลิปที่คุณพลสินไปคุยมา ครับครับ
กับพี่ที่เป็นนักการซึ่งอยู่มาตั้งนานแล้ว

เพราะฉะนั้นก็จะรู้หมดเลยว่าเคยเกิดอะไร ขึ้น ตรงไหนยังไงบ้าง คือ สิ่งหนึ่งนี่ที่ที่แกอึดอัดตันใจมากแกสงสารเด็ก แล้วอยากให้ช่วยใน เรื่องนี้ นั้นก็บอกว่าแกไม่สนใจจะถูกไล่ออกแกก็ยอม นะ อืมอืม อืม ค่ะ เดี๋ยวเรียนถามเพิ่มนิดนึง
คือตกลงที่พี่เขาเห็นเขารู้เนี่ยนะคะมีอาจารย์รู้อาจารย์เห็นบ้างไหม
มีมีอาจารย์คนหนึ่งบอกให้ช่วยถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวจะตัดคะแนน
ตัดคะแนน เออจะตัดคะแนนให้ถ่ายรูปหน่อย
แล้วที่สำคัญตรงนั้นน่ะมันผมก็ดูวงจรปิดรับแจ้งว่าวงจรปิดเสีย

ตัวเลขล่าสุดของทางรุ่นพี่ที่ถูกหมายเรียกแล้วก็เข้าไป มอบตัว
แล้วก็ตำรวจสอบแล้วมีทั้งหมดเป็นห้าคนแล้ว
เราจะคุยตอนนี้กันกับพันธมตเอกสรพงศ์นาคโยคีนะคะ
ภูมิกับของสนพื้นที่สนสามเศษค่ะ
ภูมิกับสวัสดีค่ะ ค่ะภูมิกับตกลงเป็นห้าคนแล้ว สวัสดีครับผม

มันเป็นอย่างนี้ครับคือห้าคนแต่ว่าแจ้งข้อเก่าหาเนี่ยสี่คนนะครับ
ค่ะ เป็นสองเป็นพยานครับเป็นเจ้าของห้องเช่า อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นพี่เนี่ยคือสี่คน
แต่อีกคนนึงเป็นเจ้าของห้องเช่าที่เขาเช่าไปแล้วก็ทำกิจกรรมนี้นะคะ ค่ะ สอบอยู่นานไหมคะผู้กำกับสี่คนแยกสอบไหมคะ ครับใช่ครับ
ครับแยกกันสอบครับ ส่วนทางท่านรองทางกองบังคับการก็เป็นนั่งสวนจากหลายสนมาช่วยกันสอบสวนครับผมครับ ค่ะ ค่ะ
ภูมิกับค่ะเอาเท่าที่เล่าให้ฟังได้เนี่ยนะคะคือตกลงแล้วกิจกรรมเกิดขึ้นจริงถูกไหมคะ

ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยครับ ภูมิกับน้องน้องน้องที่เขาเอ่อพ
รุ่นพี่ปีสามที่เข้าไปเนี่ยเขาเล่าให้ภูมิกับฟังว่าเขาทำอะไรรุ่นน้องบ้างคะ
ก็เหมือนกับเป็นการทดสอบเข้าระบบรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อเข้ากับเข้าให้สู่สถาบันนะครับ
ก็มีการหลังจากที่เปิดเทอมแล้วแล้วมีการรับน้องเป็นทางการของมหาลัยแล้วเนี่ย
ก็มีทั้งบริเวณจุดที่ทำก็คือบริเวณด้านหลังด้านหลังอาคารที่อยู่ริมกำแพงด้านหลังมหาวิทยาลัยนะครับ ค่ะ

แล้วก็บางวันก็ไปที่บ้านเช่าที่ย่านยานิวงศ์อย่างที่กล่าวไว้นะครับ ครับ ก็วิธีการก็ทดสอบจิตใจก็ ค่ะ
ออกกำลังกายแล้วบางทีก็ถาม กฎระเบียบกฎกฎกฎเหล็กอะไรของของสถาบันนะครับ
แล้วก็ถ้ารุ่นน้องคนไหนตอบไม่ได้ก็อาจจะมีการ มีมีหมัดต่อยบ้างอะไรอย่างประมาณนี้ครับ
อ่าครับเหมือนจะเป็นการลงโทษอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
เอาเรื่องบ้านเช่านิดนึงค่ะภูมิกับบ้านเช่าเนี่ยตกลงเป็นบ้านเช่าที่รุ่นพี่เขาเช่า
เพื่อเพื่ออยู่ให้ใกล้มหาวิทยาลัยแล้วก็มาเรียนหรือว่าเป็นบ้านเช่าที่เช่าไว้เพื่อทำกิจกรรมนี้คะ
ไม่แน่ใจนะครับว่าก็ส่วนใหญ่เป็นเป็นลักษณะที่ว่าเหมือน
มีผู้อาศัยอยู่แล้วเป็นเพื่อนของของรุ่นพี่ดังกล่าวนะครับ
สาเหตุที่ไปตรงนั้นอาจจะผมคิดว่ามันจะได้ไกลจากไกลหูไกลตาจากอาจารย์อะไรหน่อยอย่างเงี้ยครับ อืมเอ๊ะแต่ว่า
ทำเขาก็ทำในโรงเรียนเขาก็ทำในมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยค่ะเขาบอกไหมคะว่าแล้วเขาเลือกยังไงคะ
คงดูความเหมาะสมครับเวลาอย่างทำในหอลัยก็เห็นจากแหล่งข่าว
ก็อ้างว่ามีการเตะฟุตบอลบริเวณสนามฟุตบอล ด้านหน้าเพื่อเพื่อตบตาอาจารย์
แล้วก็มีส่งซิกถ้าเกิดอาจารย์จะเดินผ่านสนามไปถึงจุดที่เขาทำกิจกรรมกัน
ก็ต้องผ่านจุดบริเวณสนามบอลสนามบอลก่อนแล้วก็มีการส่งซิกให้เลิก
ในในสี่คนที่มาวันนี้เนี่ยนะคะถ้าไม่รวมคนที่ให้ให้เช่าบ้านเนี่ย

แล้วจริงคนที่เป็นรุ่นพี่ที่ทำรุนแรงกับรุ่นน้องเนี่ยมีผู้หญิงด้วยไหมคะท่าน
ไม่มีนะครับจากการสอบสวนในชั้นนี้ยังไม่มี
แล้วที่เขาบอกว่าพอทำโทษทำโทษเนี่ยค่ะคือมีบ้างที่ที่ต่อยนะคะ
แล้วเขาบอกไหมคะว่ารุนแรงที่สุดคือคืออะไรที่เขาทำกับรุ่นน้องคะ
มีใช้หมัดต่อยแล้วก็มีเท้าเตะนะครับแล้วก็มีเอาเทียนไปลน
น้ำตาเทียนหยดน้ำตาเทียนลนตามร่างกาย
นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณ บริเวณลำตัวเพื่อไม่ให้ปรากฏแผลให้
เพื่อให้ใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ปรากฏแผลชัดเจนนะครับ
เขาบอกไหมคะว่าเหมือนกับมันมีแบบเปลวไฟอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ

พอดีจากการสอบประคำ เด็กที่เสียหายก็ให้การ
ตอนนี้มีผู้เสียหายที่แสดงตัวเป็นผู้เสียหาย
นอกเหนือจากน้องที่อยู่ในเนื้อข่าวแล้ว

ยังไม่มีครับแต่ว่า ทางให้ทางทางมหาวิทยาลัยเนี่ย อ่า
ประกาศแล้วก็ประสานงานกับบางส่วนที่ลาออกไป
ที่ยังจริงก็เหมือนยังไม่ลาออก

ให้ให้ตามให้ติดตามมาว่ามีสาเหตุอะไร

คือเขาอธิบายไหมคะว่าคือคืออยากจะทราบ

เขาคิดว่าอะไรถึงถึงได้ทำกับรุ่นน้องลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็พูดตรงๆนะครับมันก็เหมือนเป็นความเชื่อว่าระบบ มันเป็นระบบที่บางบางครั้งอาจจะมีทำกันต่อเนื่องกันมายาวนาน
แต่ว่าแล้วแต่ว่าปีไหนจะหนักจะเบาสลับกันไปนะครับ
ก็เป็นความเชื่อว่าฝึกให้น้องมีความอดทนทางด้านจิตใจ
เพราะว่าเวลาไปทำงานช่าง มันต้องมันต้อง มันต้องยากลำบากมันต้องเหนื่อยยาก
เพื่อให้ให้เกิดความอดทนแล้วก็ให้เกิดการรักในหมู่พี่น้องพักพวกพี่น้องสถาบัน
ก็เป็นความหลงผิดนะ เข้าใจค่ะผู้ภูมิกับคะ
ไม่แน่ใจว่าภูมิกับมามาเป็นมาประจำที่สามเศษนานหรือยังนะคะ
แต่ว่าคือเคยมันเคยมีประวัติคดีอยู่ที่สนสามเศษจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในปีก่อนๆที่ผ่านมาบ้างไหมคะ

เท่าที่ผม ตรวจสอบในในข้อมูลที่มันปรากฏทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ต
ก็เห็นว่ามีเมื่อปีก่อน

ก็มีการมีการแฉคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ส่วนผมมาลงตำแหน่งเมื่อเมื่อสิบห้ามีนา
ครับผม อืมท่านค่ะตอนนี้ที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไป

อีกคนนึงเป็นพยานเพราะว่าเป็นผู้ที่ให้เช่าบ้านนะคะ

ข้อหาเดียวหรือว่ากี่ข้อหาคะ
ข้อหาเดียวครับก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ค่ะ
ซึ่งถ้าดูตามสภาพบาดแผลแล้วก็

น่าจะน่าเชื่อว่าเป็นความผิดตามปอาญามาตราสองเก้า

หรือจำต้องจำต้องปรับโทษอยู่ในอำนาจ
ที่พิจารณาของสารแขวงนะครับ
เข้าใจค่ะภูมิกับค่ะเดี๋ยวยังไง

แต่ว่าเบื้องต้นยังไงขอบคุณท่านสำหรับวันนี้นะคะ

เรียนมาที่คุณ พลสิงห์ค่ะ
คือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย

รุ่นพี่ซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้มันเกี่ยวพันธุ์ตรงที่ว่าข่าวนี้
มันมีความชัดเจนว่ามันอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยด้วย

สักชั่วโมงที่ผ่านมาได้คุยกับผู้บริหาร

เดี๋ยวท่านอธิการบดีต้องโทรมาหาพ่อแน่
คงจะต้องเอากระเช้าดอกไม้มาแสดงความเสียใจยินดีแล้วก็ไม่ผิดคาด
แล้วก็ขอมาพบตั้งแต่ห้าโมงเย็น
เราก็ได้มีโอกาสพบนะมากันประมาณสัก เจ็ดแปด ท่าน
ทั้งรองทั้งคณะบดีท่านสุภัทรานะและรวมทั้งคณะบดี
ที่เป็นเจ้าคณะของน้องนี่ด้วย น้องน้องเดชนี่ด้วย อ่า ค่ะ
ก็มา มาพูดง่ายมาให้กำลังใจแล้วก็มาถามข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่ากลับไปเรียนที่เดิมเถอะ
แล้วก็เดี๋ยวจะค่าทงค่าเทอมเดี๋ยวก็จะดูแลให้

คือจะจัดการทุกอย่างให้โดยเฉพาะเรื่องของการเรียน

ซึ่งเดชตัดสินใจยังคะว่าจะยังเรียนที่เดิมไหม

เดี๋ยวขอคุยกับทางอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนะคะ
เพราะต้องการทราบว่าถ้าดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
เท่ากับว่าในทางวินัยหรือแม้กระทั่งวิธีปฏิบัติในมหาวิทยาลัย
ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเลยจริงหรือ

คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับรักษาราชการแทนอธิการบดี
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ รองศาสตราจารย์สุภัทราโกศัยกานนท์ค่ะอาจารย์

ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะเอาอย่างนี้เลยเราเหลือเวลาน้อยนะคะ
ข้อสรุปคือตกลงแล้วที่คือน้องเนี่ยเขาตัดสินใจนะคะ
ว่าเขาจะไม่เรียนที่เดิม
คำถามคือตอนนี้สามารถจะบอกได้ไหมคะ
ว่าน้องมีทางเลือกไปที่ไหนอีกได้บ้างคะ
อ๋อค่ะก็เมื่อกี้ที่ได้คุยกับน้อง
น้องบอกว่าน้องจะอยากจะไปอยู่ราชมงคลอื่นอย่างเงี้ยค่ะ มหาวิทยาลัยก็จะติดต่อให้ค่ะ ค่ะ เอ่อโดยโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่า
คะแนนหรืออะไรยังไงหรือว่าต้องมีคะอาจารย์ เท่าเท่าที่สืบถามประวัติน้องน้องได้โควต้ามา
คิดว่าน้องก็เรียนดีไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนค่ะ
แล้วในราชมงคลเนี่ยเราก็ใช้หลักสูตรคล้ายๆกัน
ก็สามารถที่จะโอนย้ายไปเรียนได้ค่ะ
อาจารย์ค่ะแต่ว่าต้องอยู่ในเครือมหาวิทยาลัยเดียวกันใช่ไหม

ค่ะก็ก็คือคือราชมงคลเรามีเก้าแห่งนะคะทั่ว
แต่ต้องเป็นราชมงคลค่ะ
อาจารย์ค่ะขอถามนะคะว่าดิฉันจะเข้าใจผิดเข้าใจถูกไม่ทราบ
คือถ้าสมมุติไปอยู่ในเครือราชวงศ์อื่นเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่ารุ่นพี่อย่างรุ่นพี่ปีสาม
เขาจะเป็นเพื่อนเป็นเครือข่ายกันหมดไหมคะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า จากที่นี่ไปที่นู่น
คืออาจจะไม่ได้มีกิจกรรมแต่ว่าจะมีความขัดแย้ง
ไม่พอใจกันหรืออะไรยังไงไหมคะ
อืม อันนี้ก็ตอบแทนไม่ได้ แต่ก็คิดว่าไม่ไม่น่านะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นมีที่ไหนมีเรื่องราวอะไรแบบนี้ค่ะ
อาจารย์ค่ะจริงแล้วที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยนะคะ
มีลักษณะการรับน้องแบบนี้มาหลายปีแล้วหรือยังคะ
ถ้าถามจะตอบไปว่าคือในในลักษณะของมหาวิทยาลัยเราเองเนี่ยนะคะ
เราก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการรับน้องมาก
ก็คือก่อนที่จะเปิดเทอมเนี่ย เรามีการออกประกาศนะคะ
แล้วก็ว่าประกาศคือควรจะต้องมีอะไร
คือจะต้องปฏิบัติยังไงเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การรับน้องค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็คือถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้
มหาวิทยาลัยก็จะมีมาตรการที่จะลงโทษนะคะ
แล้วนอกจากนั้นทุกปีเราก็จะส่งเสริมให้เป็นกิจกรรมรับน้องสร้างสรรค์
แล้วเราก็ให้แต่ละคณะส่งกิจกรรมอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็แน่นอนว่าสถานศึกษาต้องออกของตัวเองด้วยนะคะ

ตามประวัติแล้วเนี่ยย้อนกลับไปปีที่แล้วสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนี่ยนะคะ

อาจจะอาจจะไม่ต้องสาขานี้คณะนี้ก็ได้แต่มีไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเรื่องการรับน้องรุนแรงอย่างนี้ไม่มีค่ะ

ในส่วนของคณะนี้เนี่ยนะคะที่ได้ข้อมูลมาคือ

แปลว่าอย่างน้อยปีที่แล้วเนี่ยมันต้องเกิดสิคะ

สาเหตุที่ไม่มีปีที่แล้วเราไม่ได้รับนักศึกษาสาขานี้
เนื่องจากจำนวนนักศึกษาน้อยอะค่ะ เราก็เลยไม่ได้เปิดรับค่ะ
ไม่ใช่ยกรุ่นออกเหรอคะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรับน้องเลยค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่รับนักศึกษาคะแล้วมันไม่มันไม่
คืออย่างนี้ค่ะเราก็จะมีเวลาที่เราประกาศรับ
เราก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าหากแต่ละชั้นปี
นักศึกษาไม่ถึงสิบห้าคนอย่างเงี้ยค่ะ

แต่เราก็จะให้นักศึกษาเนี่ย โอนไปเรียนสาขาอื่น

ทางคณะบดีของคณะที่เกิดเหตุเนี่ยรู้เรื่องไหมคะ
ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ก็ที่วันนี้ที่เราประชุม คณบดีแล้วก็อาจารย์ผู้สอนอะไรเงี้ยนะคะ
อาจารย์ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องแม้แต่รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
ซึ่งเขาก็ได้ปฐมนิเทศนักศึกษาตั้งแต่เปิด
แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็ได้ให้เบอร์มือถือกับนักศึกษาทุก คนว่า อืม
ถ้าหากมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับการรับน้องที่บังคับขู่เข็นหรืออะไร
ให้แจ้งอาจารย์ได้ตลอดอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์ค่ะแล้ว ในในส่วน ของนักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ ไม่มี
ที่ที่หายไปไม่มาเรียนเกือบยี่สิบคนเนี่ยอันนี้คณะบดีทราบเรื่องไหมคะ
คือเมื่อเช้าเราก็คุยกันประเด็นนี้เราก็ให้มีการเช็คชื่อ
ก็ปรากฏว่านักศึกษาห้องนี้นะคะ เดิมแรกเริ่มเนี่ยมี สามสิบห้า คน
แต่หลังจากเปิดเทอมไปหนึ่งสัปดาห์หายไปเจ็ดคน
แล้วเด็กเขาก็โอนย้ายไปเรียนที่อื่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันเนี้ย
ที่เราเช็คชื่อแล้วจาก สามสิบห้า คนก็จะมีเด็กที่เรียนอยู่ ยี่สิบสอง คน
เพราะฉะนั้นแสดงว่ามีเด็กที่หายไปหกคนค่ะเท่านั้นค่ะ
งั้นอาจถามถึงตัวกิจกรรมนะคะกิจกรรมเนี่ยทางคณะบดีก็ไม่รู้เรื่องเลย
ว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นในคณะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเท่าที่ทราบเหมือนกับไม่ได้เกิดในคณะนะคะ

แต่ทีนี้มีในส่วนของทั้ง ตัวผู้เสียหายเองนะคะ
แล้วก็จากปากคำของคนในรั้วมหาวิทยาลัยที่ทำงานในรั้วมหาวิทยาลัยเองนะคะ

บอกว่ามันเกิดในรั้วมหาวิทยาลัยด้วย
แล้วก็ตำรวจเองก็ได้ข้อมูลนี้ว่าเกิดในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะอาจารย์
ที่ที่เกิดก็คงเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการ
เขาเรียกอะไรให้วิ่งให้วิดพื้นให้อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ

อ่าค่ะเอ่อ
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบไหมคะภายในนะคะ
วันนี้สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
การสอบสวน รายงานโดยด่วน คณะกรรมการสอบเป็น ค่ะอาจารย์ขอนิดเดียวค่ะ คณะกรรมการสอบเป็นใครคะ
ก็คงจะเป็นคนภายนอกคณะนะคะเป็นนิติกรเป็นคนที่รู้กฎหมายอย่างนี้ค่ะ
อืม อาจารย์ ใน ในส่วนในส่วนของการสอบวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าก็คือรุ่นพี่เขาก็ยอมรับ

เอาอย่างนี้นะคะอาจารย์มันเป็นไปได้เหรอคะที่ในมหาวิทยาลัยจะไม่มีใครทราบเลยว่าเกิดเรื่องในรั้วนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราเราแค่ประชุมกันแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นวันนี้คณบดี
ทราบเรื่องแต่หลังจากสอบไปแล้วถ้าได้เบาะแส
คะแนนตัดคะแนนไปแล้วอะไรลักษณะแบบนี้มีไหมคะ

อาจจะอาจารย์สังกัดอื่นก็ได้นะคะ
ไม่ไม่มีเลยค่ะที่คณะอื่นไม่มีปัญหาอะไรเลย
ก็อย่างที่บอกว่าเราจะให้แต่ละคณะส่งกิจกรรมรับน้องสร้างสรรค์
ซึ่งแต่ละคณะก็จะส่งชื่อกิจกรรมวันเวลามา
ทุกอันก็เป็นรับน้องสร้างสรรค์ทำความดีเพื่อสังคม
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะเดี๋ยวยังไงความคืบหน้านักข่าวต้องตามต่ออยู่แล้วนะคะ

คุณพ่ออยากตั้งข้อสังเกตหรืออยากเรียกร้องอะไรไหมคะ
ตั้งข้อสังเกตอย่างเดียวว่าเกิดในรั้วมหาลัยบอกไม่รับรู้เนี่ย

รวมทั้งรปภและสื่อสารสื่อหลาย ๆ ช่อง
ไปเจาะข่าวมาตรงกันหมด

ผมเดินมาดูกับที่กับตรงที่

แต่ผม ไม่ได้ตามอ่าน คลิปได้ ทุกคนเดินมาหาแทนที่จะเดินหนีเดินมาหาให้ข้อมูล

เขาก็บอกถ้าพูดมากไปเขาก็อยู่ไม่ได้คนที่จะให้ข้อมูล

โทษนะคะแล้วตอนที่ได้คุยกันช่วงเย็นที่ผ่านมา
ได้ถามไหมว่าตกลง
คือทางทางท่าน อธิการบดีแกก็ยินดีนะ เวลาน้อย
แล้วก็บอกน้องแล้วก็สอบถามสาเหตุที่เกิดขึ้น
รวมทั้งซักว่ามีใครบ้าง รวมทั้งมีอาจารย์บ้างไหมที่

แล้วก็อยากจะให้กลับไปเรียนใหม่อย่างที่ว่านะครับ
แล้วก็จะเยียวยาเขารวมทั้งให้ทุนการศึกษาด้วย
แล้วก็จะทุนจะคืน ค่าเทอมให้ คืน
รวมทั้งเด็กที่ออกไปแล้วด้วยนะถ้ามีปัญหาอย่างนี้นะ

คือข้อเสนอที่เสนอมารับไม่รับอยู่ที่เรา
แล้วในส่วนของคดีอันนี้อยู่ที่ตำรวจ
ส่วนการสอบภายในอันนี้ที่ฉันว่าก็ต้องน่าจับตา
เพราะข้อมูลคนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง ค้านกับที่ผมเห็น คนละเรื่องเลย
วันนี้หมดเวลาของรายการถ้ามีปัญหาสะดุดอะไร
เดี๋ยวบอกนักข่าวเดี๋ยวนักข่าวช่วยกันตามอีก

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ